ไปขอโชคขอลาบเปิดหัวม้วนกันดีกว่า
ที่จังหวัดพยาวครับคุณผู้ชมสาธุชนเข้ามารวมตัวกัน
ไปขอโชคลาภจากกุมารทองเงินล้าน

ชื่อเป็นมงคลยิ่งนัก
คุณผู้ชมฮะที่วัดสรรป่าม่วงตั้งอยู่ที่ตำบลสรรป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ไปหาคุณชาวบ้านและคุณเหล่าสาธุชน

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเลย

ชาวบ้านเขาเชื่อและศรัทธาอย่างมาก
เขาบอกว่าให้โชคให้ลาบมาหลายครั้งแล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่เล่ากันนะบอกว่ากุมารทองตนนี้
เคยให้โชคหลักล้านนะทำ
ให้ชาวบ้านที่เขานับถือกันเขาก็นำของมาถวาย
อะไรบ้างอะเสื้อผ้าเด็กนี่เห็นไหม
เสื้อกงเสื้อกล้ามเด็กใส่จะได้เล่นชิว

เอาล่ะคุณผู้ชมคราวนี้ที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย

ที่เคยได้รับโชคลาภมารวมตัวกัน

อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
มันก็ต้องทนร้อน
อามอาม

อะไร อะไร เอาให้ถูก

พูดไม่ได้ไง ลิ้นไก่สั้น

ไม่ได้เหรอ มันแปลกมากเลยนะเวลาจะพูดไอ้ตัวเลขเนี่ยผมจะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะ
มีอาการแบบลิ้นจุกคอเอาครีมหนีบลิ้นออกมา
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
ค่ะโอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะ